ไปดูเรื่องของฝนกันบ้างดีกว่า
ฟ้าร้องมันก็มีฝนใช่ไหมเอาใครไม่อยากเปียก

มาแบบนี้บอกเลยนะไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวที่เขาไม่อยากเปียกซัดนะ

โอ้ย ไม่ใช่แค่
ดูผิวน้องก่อนคุณดู
คือน้องจะอาบแดดมากกว่านี้ไม่ได้นะ

โอ้ตายแล้วทำไมไม่พาครีมกันแดดมาล่ะจ๊ะ

ใช่คือสุนัขมันก็รู้ตรงไหนร้อนตรงไหนเย็นไง

เคยก็ดูว่ามันรู้สึกแฮปปี้ไหมแฮปปี้ยังไง

ก็ดีแล้วดีอันนี้คือสิ่งที่ถูก

คุณก็เป็นธาตุสัตว์เลี้ยงที่แท้จริง

คนเราเกิดมามันจะมีความกลัว

อย่างดิฉันเนี่ยมั่นใจมาก

ผมผมกลัวงู เออใช่ไหม

แล้วจะพาไปดูหนูน้อยคนนี้หนูน้อยคนนี้
เขากลัวเจ้าตัวนี้

แมวลูกแล้วแมวเกาะตรงไหน
เกาะตรงกระโปรง
แล้วน้องคือน้องคิดว่าหนีสูงแล้ว

หนีพ้น น้องก็เลยคิดว่าหมีสูงใช่ไหม
แมวบอกได้นี่ก็สูงแล้วขาลอยเหมือนกันเลย
ต่างฝ่ายต่างขาลอยลงไม่ได้ทั้งคู่
เหตุการณ์ต่อไปเกิดอะไรขึ้นคุณว่า
ผมว่านะ ร่วงทั้งคู่
ใช่ไม่ร่วงทั้งคู่ก็ถังคว่ำ
มีอยู่สองอย่างคือเด็กไม่เข้าใจ
บางทีเขาไม่ไม่รู้ว่าแมวทำอะไรกับเขาแต่อันนี้
แมวอะลูกแมวอะอยากเล่นนะ
อยากเล่นกับเด็กอยากเล่นกับสิ่งของที่เคลื่อนไหว

ลูกแมวกับชายกระโปรงเนี่ยเป็นของคู่กัน
จริงแมวที่ออฟฟิศข้างล่างเนี่ยดิฉันเป็นบ่อยเลย

โอ้โหเห็นชายกระโปรงพิ้วไหว

เออเรียบร้อยขาเป็นรอยหมดเลย

ลูกแมวอยู่กับเด็กบันเทิง ใช่สนุก

ก็เหมือนกับว่าช่วยให้แมวเลี้ยงน้องไปด้วยเนาะ